สวัสดีครับเมื่อสักครู่นี้คงได้เห็นภาพความเสียหาย
ภาพความรุนแรงที่เกิดจากพายุฤดูร้อนหลายพื้นที่ในบริเวณ
พื้นที่ภาคอีสานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแน่นอน
หลังจากนี้เป็นต้นไปพื้นที่อื่นคงต้องเตรียมรับมือนะครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ที่อากาศร้อนต่อเนื่องกันมาจนถึงวันนี้
วันนี้ครับมีโอกาสเจอพายุแล้วก็ความรุนแรงเหมือนในภาคอีสานเช่นเดียวกัน
เพราะว่าตอนนี้ปัจจัยหลักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความร้อนความชื้น
ถือว่าตอนนี้เข้ามาสะสมในเมืองไทยของเราค่อนข้างเยอะนะครับ
อากาศร้อนในเมืองไทยของเราเกิดจากปัจจัยสองปัจจัยด้วยกันนะครับ
ปัจจัยอย่างแรกก็คือความร้อนจากดวงอาทิตย์ที่ตอนนี้ครับมีการโคจรเข้ามาตั้งฉากกับเมืองไทยของเรา
ตอนนี้ก็อยู่แถวบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับ
ก็จะค่อยเคลื่อนมา ปกคลุมแล้วก็ทำมุมตั้งฉากกับกรุงเทพมหานครในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับ
แน่นอนช่วงนี้อากาศร้อนจัดที่สำคัญครับมีความชื้นเข้ามาด้วยก็จะทำให้อากาศนั้นร้อนเพิ่มมากขึ้น
เมื่อวานนี้ช่วงเย็นประมาณทุ่มหนึ่งอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียต
แต่ว่าความชื้นที่เข้ามาทำให้ความรู้สึกร้อนเหมือน สามสิบแปด องศาเซลเซียต
ชื้นที่เข้ามาเยอะแบบนี้ก็ทำให้มีผลกระทบมากนะครับ
สำหรับอากาศเย็นที่ตอนนี้เริ่มเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเรา
เมื่อวานนี้เข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับ
ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองอย่างในภาพนะครับ
แล้วก็ค่ำคืนนี้เป็นต้นไปครับก็จะเคลื่อนเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นตอนกลางนะครับ
ผลพวงจากพายุฤดูร้อนที่เกิดจากลมหนาวจะเข้ามาตอนกลางคืนนะครับ
กลางดึกแต่ว่าในช่วงตอนเย็นเนี่ยนะครับจะเป็นผลพวงจากเรื่องของความชื้นที่เข้ามาสะสม
แล้วก็พอสะสมจนถึงระดับหนึ่งนะครับไปอยู่บริเวณชั้นบน
ก็ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองได้เช่นเดียวกัน
นี่คือภาพรวมของสถานการณ์ฝนในวันนี้นะครับ
สังเกตว่ามีการปกคลุมนะครับ
ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนไล่ลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย
อีสานวันนี้ถึงแม้ว่าจะลดลงจากเมื่อวาน
แต่ก็ยังมีหลายจุดที่ยังคงต้องเตรียมรับมือฝนอยู่
และคาดการณ์ว่าอีสานครับจะต้องเตรียมรับมือฝนต่อเนื่องไปจนถึงเกือบสิ้นเดือนเลยนะครับ

ใครที่จะเดินทางกลับเข้ามากรุงเทพมหานคร
ตรวจสอบกันหน่อยนะครับว่าจุดไหนต้องระวังฝน
ประกอบไปด้วยจังหวัดเชียงใหม่แพร่พิจิตร
เชียงรายน่านสุโขทัยลำพูนอุตรดิษฐ์
กำแพงเพชรลำปางพิสุนุโลกตากพยาวแล้วก็เพชรบูรณ์นะครับ
ในขณะที่อีสานครับยังมีหลายจุดเลยทีเดียวนะครับ
เลยกาลสินหนองบัวลำพูมหาสารคามอุดรธานีร้อยเอ็ด
น้องคายยะโสธรบึงกาลอำนาจเจริญสกลนครอุบลราชธานี
นครพนมศรีสะเกดมุกดาหารสุรินทร์แล้วก็บุรีลำครับ
ภาคกลางครับนครสวรรค์ชัยนาฏลบบุรีสิงห์บุรี
สละบุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยากรุงเทพมหานคร
นี่คือพื้นที่ที่ต้องระวังนะครับส่วนภาคตะวันออกนะครับ
นครนายกชนบุรีปราจินบุรีระยองสะแก้วจันทบุรี
ฉะเชิงเซาแล้วก็ตราดนะครับจะสังเกตว่าพื้นที่ที่ต้องระวัง
มากที่สุดเนี่ยนะครับคือพื้นที่ที่อยู่แนวตรงกลางของประเทศไทยนะครับ
ลากตั้งแต่ภาคเหนือไล่ยาวตรงมาถึงในบริเวณพื้นที่อ่าวไทย
คือพื้นที่ที่กระแสลมมาปะทะกันพอดีความรุนแรงก็มีโอกาสเกิดแรงกว่าจุดอื่นนะครับ

หลังจากฝนหมดไป

อากาศก็จะเย็นลงประมาณ สามถึงสี่ องศาเซลเซียต
ถือว่าช่วยดับร้อนได้ดีเลยทีเดียวนะครับ

ต้องย้ำนะครับติดตามการพยากรณากาศ
มาถึงการประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ